มาที่ข่าวนี้กันหน่อยแล้วกันนะคะเรียกว่าเอาสาวเนี่ยอกหัก
ไม่เป็นไรเป็นไร มันหนักขนาดนั้นเลย มันอกหักไง มันหนักมากมาจุฑาวุฒิเขามีแฟนแล้ว

คุณผู้ชมค่ะบอกเลยสาวทั้งประเทศเนี่ยโอ้คักกันเป็นแถวเลยนะคะ
เพราะว่าอะไรมาร์ทเนี่ยเขาเป็นโสดตั้งนานแล้วนะ
แล้วทำไมทำไมถึงใจอ่อนคุณผู้ชมค่ะ
มาร์ทเนี่ยเขาไม่ได้ออกอีเวนท์ที่ไหนนะก็เลยไม่ได้เจาะไมค์สัมภาษณ์อะไร
เจ้าตัวก็โพสต์ภาพคู่กับแฟนสาวคนสวย
ชื่ออะไรรู้ป่ะน้องเยเล
อะไรนะ น้องเยล น้องเยลลี่ ขออีกที เออก็แค่นั้นแหละพูดมาชัดๆ
นั่นแหละ เธอคนนี้คุณผู้ชมค่ะ เพื่อนงงอยู่ ทำไมทำไม แฟนเขางานดี น้องเยลลี่
เขาไม่ธรรมดาเขาเป็นคุณมงคุณหมอนะ สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะเออแล้วก็พี่น้องในวงการบันเทิงเนี่ยนะก็
มาแซวกันยกใหญ่เลยนักแสดงสาวรุ่นพี่คุณเมพิชชนาธิ์ก็มาเม้นต์นะคะ
บอกว่าและนี่โหไม่โสด
แบบนั้นเลย
เราเนี่ยได้เจอนักแสดงสาวคนนี้ปันปันสุทัศตา
คนนี้บอกเลยว่าเป็นคู่ซีกัน เออ
นะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ซี้กันมาเรื่อยนะ

เขามีแฟนใหม่แล้วนะเธอรู้หรือยังไปถามจ้ะ
หนูว่าถ่ายละครกับเขาอยู่หมายถึงว่าเล่นซิทคอมกับเขาอยู่คือกับพี่ไม้เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เป็นพี่น้องกันหวังดีจริงๆคือหนูก็เล่าเรื่องหนูให้ฟังเขาก็เล่าเรื่องเขาให้ฟังตั้งแต่ที่เขาคบพี่คนนี้แรกๆเขาก็บอกว่าเออตอนนี้แบบคุยกับคนนี้อยู่เป็นหมอนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเราเล่าให้ฟังไม่ได้ปรึกษาอะไรค่ะ แต่เขาไม่ได้บอกใช่ไหมว่าแบบว่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่อะไรยังไง อ๋อไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นเราน่ารักนะ อ่า
หวังดีกับเขาเขา happy หนูก็ happy ไม่ไม่ไม่จ ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีส่วนช่วยเลือกใช่ไหมคะ
เบอร์นั้นค่ะ ก็ยินดีด้วย

เก่า โอ้ ไม่หรอกนะ
ไม่เป็นไรน่ารักดีเป็นแฟน